เอาล่ะเรื่องของการเดินทางโอ้โห
คนเริ่มทยอยเดินทางออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ไปดูเส้นสายไปปราจีนบุรีกันก่อน
เพราะปลาจีนบุรีจะออกทั้งภาคตะวันออกได้

เมื่อคืนที่ผ่านมารถคึกคักนะ
รถผ่านเส้นทางนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะ

ครับก็ปริมาณรถหนาแน่นเป็นระยะนะครับ
ทำให้การจราจรชะลอตัวตรงถนนสายสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี

บริเวณสะพานต่างระดับแยกเขาหินซ้อน
เข้าพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิอำเภอกบินบุรี
จนถึงพื้นที่อำเภอนาดีนะครับ
ติดต่อกับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

โอ้โหคุณผู้ชมประชาชนแวะเข้าไปเยอะมาก

ทั้งเข้าไปพักหน่อยพักรถพักคนนะฮะ
เข้าห้องน้ำห้องท่าซื้อของกินกันหน่อยนะครับ

ก็พบว่ามีปริมาณรถติดสะสมจากสัญญาณไฟนะครับ

เส้นนี้ติดสะสมกว่า สิบ กิโลเมตร
อันนี้สายสามศูนย์สี่ปราจีนนะฮะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดว่าเป็น สามศูนย์สี่ ช่วงขาเข้าของโคราชเนี่ยดูกันหน่อยอันนี้ภาพมุมสูงจะเห็นแดงแดงแดงแดงนั่นคือ
ผู้ชม ใช่ค่ะ นี่ก็มีประชาชนที่มาจากทางฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยนะ ก็ต่อเนื่องจากเส้นปลาจีนเมื่อกี้แหละฮะ
ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาก็เข้าเขตพื้นที่ภาคอีสาน
ถนนสายสามศูนย์สี่ตรงตำบลชัยมงคลที่อำเภอเมืองของโคราชเนี่ยนะคะ
รถค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็ดูสิคะครับ

อย่างตรงไหนที่เขามีโครงการก่อสร้างพวกทางแยกต่างระดับ
จุดตัดทางหลวงหมายเลขสองเก้าศูนย์กับทางหลวงสามศูนย์
จังหวัดนครราชศรีมาอันนี้เขายังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จไง
ช่วงที่มีการเกาะสร้างก็จะมีรถสะสมแบบนี้
แล้วก็สภาพการจราจรตรงสี่แยกอำเภอโชคชัยเนี่ย
สภาพการจราจรค่อนข้างค่อนข้างแน่นเนี่ยนะคะ
มีปริมาณรถติดสะสมกว่าหนึ่งกิโลเมตร
อันนี้ก็เริ่มเท่านั้นคุณผู้ชม
อันนี้เส้นไปภาคตะวันออกกับภาคอีสาน

คุณผู้ชมฮะไปดูทางภาคเหนือกันบ้างนะครับ
แน่นอนจากกรุงเทพผ่านอายุทยาไปผ่านนครสวรรค์

โอ้โหมีปริมาณรถที่เดินทางผ่านมากขึ้นนะครับ

เริ่มมีรถหนาแน่นโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์
จุดตรงนี้เรารายงานทุกปีนะและทุกเทศกาลด้วยนะฮะ
ว่าสี่แยกเดชาติวงศ์ขาขึ้นจะมีปริมาณรถค่อนข้างมาก
มีรถติดท้ายแถวยาวนับร้อยเมตรนะครับ
เช่นเดียวกับบริเวณสามแยกอุทยานสวรรค์

ช่วงรอสัญญาณไฟก็มีปริมาณรถ
เริ่มติดหนาแน่นด้วยเช่นกันนะครับ

เส้นทางนครสวรรค์พิศนุโลกนะครับ
แล้วก็นครสวรรค์แยกกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
มีปริมาณรถจำนวนมากเช่นเดียวกัน
แต่ถนนทุกสายยังพอจะทำความเร็วได้ดี
ซึ่งคาดว่าในช่วงก่อนวันหยุดยาว
จะมีการเดินทางสายเหนือเพิ่มมากขึ้น
คุณเชื่อไหมเย็นนี้ค่ำนี้ไปจนถึงเช้าพรุ่งนี้เนี่ย
น่าจะมีคนเดินทางออกต่างจังหวัดกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ
วันนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวเขาก็มีการปล่อยแถวนะ
ในการที่อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร
แล้วก็รวมถึงตำรวจในทุกพื้นที่ด้วย